นอกจากพิธีสืบชะตาเมื่อ ช่วงเช้าเมื่อวานนี้แล้วครับ
ก็มีทหารทั้งหมดเก้านายที่ร่วมปฏิบัติภารกิจ
เมื่อเช้าวานนี้ก็ได้ร่วมพิธี

ให้กับเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับจ๋าแซมด้วย
ไปดูบรรยากาศช่วงเช้าเมื่อวานกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

ทหารจาก สาม สังกัดจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ายเมงรายมหาราช
กองพันธหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สาม
ก็ได้เข้าร่วมพิธีอุปสมบทหมู่นะคะ
เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับนาวาตรีสมาน
กุนันหรือว่าจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวง
แล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่สละชีวิต
ในภารกิจการค้นหาช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คน
เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะมีพระครูสุวิชาสุตสุนทร

และเจ้าอาวาสวัดบ้านจ้องเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
รวมถึงมีพันโทรุ่งโรธเปล่งสันเทีย
เสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ สาม
กองกำลังผาเมืองเป็นประธานฝ่ายคารวาสนะคะ
โดยมีพลตรีฉลองชัยชัยคำ
รองแม่ทัพภาคที่สามก็ได้เดินทางมาร่วมพิธีด้วย
แล้วก็ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าพิธีอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้
มีทหารร่วมพิธีทั้งหมดเก้านาย
แบ่งเป็นพลทหารเจ็ดนายและทหารในสิบอีกสองนาย
ซึ่งทุกนายก็ถือเป็นทหารที่ร่วมปฏิบัติภารกิจ
หลังจากที่ทำพิธีอุปสมบทหมู่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
พระพิสุขสงฆ์ทั้งเก้ารูปก็ได้ออกบิณฑบาต
โดยมีญาติญาติเดี๋ยวรอใส่บาทก่อนที่พระสงฆ์จะเข้าจำวัด
โดยพระทั้งเก้ารูปจะจำวัดอยู่ที่วัดบ้านจ้อง
อยู่ในตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ย

ส่วนบรรยากาศบริเวณทางเข้าวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ทั้งวันนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ของวรรณอุทยาน
ก็มีการนำแผงเหล็กแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
เอามากั้นตรงบริเวณทางเข้าไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปด้านใน
แล้วก็แจ้งด้วยนะว่าปิดทำการห้ามเข้าไปในพื้นที่นอกจากเจ้าหน้าที่
แล้วก็บริเวณหน้าถ้ำหลวงเราก็เคยนำเสนอข่าวไปแล้ว
เขาเป็นประตูลูกโรงเหล็กกั้นอย่างแน่นหนาไม่ให้คนเข้าเหมือนกัน
แต่ทีนี้คุณผู้ชมบริเวณทางเข้าด้านหน้า
ยังมีชาวบ้านยังมีนักท่องเที่ยวมีประชาชนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเข้าไปข้างในไม่ได้
แต่แค่ขอให้ได้ถ่ายรูปกับป้ายหน้าทางเข้าก็ยังดี
นี่ค่ะหลายคนก็บอกด้วยบอกว่าไม่เป็นไรมาตอนนี้ยังเข้าไม่ได้
เดี๋ยวถ้าสมมุติเกิดว่ามีการฟื้นฟูเสร็จสิ้นเมื่อไหร่

คราวนี้เนี่ยเชื่อฟังเจ้าหน้าที่ก็ขอเก็บภาพความประทับใจอยู่ด้านหน้าถ้ำก่อนนะคะครับ
รอให้พร้อมนะเปิดเมื่อไหร่นะโอ้โหได้เข้าไปเที่ยวแน่นอน
เข้ามาคราวนี้เนี่ยได้มาดูอนุสาวรีได้ไปดูพิพิธภัณฑ์ได้ไปดูภาพวาดด้วย